ทีมชาติไทยเจอกับทางชาลิสไทเปนะครับหรือว่าไต้หวันก็ เตรียมทีมนะครับในศึกอาเซียนคัพเป็นเกมอำลาของธีรเทพวิโนไทยนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีการมอบเสื้อแข่งขันนะครับชุดสุดท้ายนามทีมชาติของธีรเทพหมายเลขสิบสี่ของเขานะครับปลอกแขนกัปตันทีมแล้วก็เนี่ยครับ
ลีซอเป็นคนที่ชอบสตั๊ดแล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับกับการใส่สตั๊ดสองสีนะครับ
ซึ่งก็มีการทำสตาร์ทให้ เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับมีหน้าของรีซอร์แล้วก็โคลสีนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ดาวเตะจอมเก่าก็ประกาศอำลาทีมชาตินะครับเป็นที่เรียบร้อยในสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ
ส่วนผลงานนะครับในการลงสนามก็ธีรเทพเนี่ยสตาร์ทเป็นสิบคนแรกนะครับในฐานะกัปตันทีมด้วย
ตอนแรกตกลงไว้มีเวลาทั้งหมด สิบสี่ นาทีสุดท้ายให้มาอีกเท่าหนึ่งครับให้มา ยี่สิบแปด นาทีแต่ว่ารีซอร์ก็ยิงไม่ได้นะครับต้องถูกเปลี่ยนตัวออกปรบมือกันเลยครับยกใหญ่ก่อนที่นาทีเจ็ดสิบสองครับ
โอ้เจอจังหวะตรงนี้ครับกองหลังสี่คนนะมองบอลกันหมดเลยเจอตักข้ามทีเดียวนะครับแล้วก็เนี่ยครับดูนะครับวิ่งทะลุไป มองแต่บอลกันครับสองคนหลังเนี่ย
โอ้เฉลิมศักดิ์ก็ไม่ทันนะครับ ทางฝั่งของไชนีสไทเปก็โอ้ได้ประตูตรงนี้ครับ
เชิญชุนเสียนะครับ ยิงเข้าไปจบเกมครับเราพยายามจะครองบอลบุกตลอดเลย
หลังเกมมาโนโพลกิ้งก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังนะครับ
แม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ก็ไม่น่าแพ้
ก็เตรียมตัวแล้วก็วางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่า

แรกใช้ชุดหนึ่งแล้วก็อีนั้นใช้ชุดสองนะครับ
คือผู้เล่นสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับ

ใครพร้อมก็จะได้ไปในชิงแชมป์อาเซียนนะครับ

แต่ยังมีนักเตะอย่างชานรงค์พรมศรีแก้วนะครับที่ตอนแรกเนี่ยจะลงชุดหนึ่งอยู่แล้ว
แต่เจ้าตัวบาดเจ็บทำให้ไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ครับ
จากนั้นครับเทียเทพวิโนไทยก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าเป็นวันสุดท้ายของเขาจริงในนามทีมชาติ
ขอบคุณแฟนฟุตบอลไทยทุกคนที่ให้เกียรติแล้วก็เป็นแรงใจมาตลอด
จากนี้ครับขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจผลักดันบอลไทยไปสู่จุดสูงสุดที่ต้องการ
และเชื่อทุกคนเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอนะครับที่จะเป็นแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ได้
และอยากให้ทุกคนเต็มที่นะครับในหน้าที่ที่รับมอบหมายผลเป็นยังไงนะครับ
ก็แน่นอนอยากให้แฟนเข้าใจว่านักบอลก็สู้อยู่แล้วนะครับ
และช่วยกันพัฒนาบอลไทยต่อไปนะครับ
อินโดนีเซียกัมพูชาแล้วก็บลูไนนะครับ
ก็จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมในปีหน้านะครับ
ส่วนเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษครับที่เตะก่อนทีมไทยชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม ครับ
แก้มือกับสปลาวครับ เกมแรกเนี่ยเราแพ้ครับศูนย์ต่อหนึ่ง
เริ่มมาเจ็ดนาทีนะครับได้ประตูจาก อนันต์ยอดสังวานนะครับ
แล้วก็เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับแทงให้กับบัวเชษฐ์ทอดสนิท
นาทีสิบสี่นาทีสามสิบสามครับอาชิตพลจ่ายให้กับเศรษฐศิษย์นะครับยิงเข้าไป
นำสามศูนย์ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังครับนาทีเจ็ดสิบห้าและจุดโทษนะครับ
ทางอิรฟานรับหน้าที่ยิงครั้งแรกนะครับยิงไปติดเซฟ
ครั้งสองเป็นโจนาธานครับ โจนาธานเข็มดีแล้วที่สังหารเข้าไป
นำสี่ศูนย์ แล้วก็นาทีที่ แปดสิบห้า ครับ พันธมิตรประพันธ์ครับยิงปิดท้าย
ทีมไทยชนะไปห้าศูนย์นะครับหลังเกมโค้ชระ อิสระศรีสโรนะครับ
กุญซือของไทยยูยี่สิบสามเนี่ยก็บอกว่าทุกคนทำให้ดีนะครับ
ไม่เสียประตูด้วยก็ลงตัวแต่ว่ารายละเอียดยังมีให้แก้ไข
ในแต่ละแดนนะครับรายการต่อไปจะเป็นศึก
ดูไบครับในเดือนมีนาคมครับจากนี้ต้องดูเรื่องของความพร้อม
และการประสานงานกับนักเตะในการขอตัวมาเข้าสู่ทีมชาติ
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นแผนงานต่อเนื่องนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ส่วนใหญ่เวลาเราเก็บตัวทีมชาติเนี่ยถ้าไม่นับชุดใหญ่
ซึ่งมีฟีฟ่าเดย์รองรับอยู่แล้วเนี่ยนะครับชุดอื่น
บางทีรวมตัวเป็นแค่วันสองวันนะครับได้ผลการแข่งขันยากมากนะครับ
ครั้งนี้ก็ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ต้องลองดูนะครับ
ว่าจะได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการหรือเปล่า